คุณผู้ชมคะปิดท้ายช่วงนี้พาไปดูความน่ารักกันหน่อยดีกว่า
คราวนี้จะพาไปดูซุปตาน้อยอายุ

ต้องบอกอายุก่อนอายุเนี่ยแค่สองขวบเท่านั้นเองนะคะ
ขวบเนี่ยเขามีความฉลาดเกินวัยมาก

อ่าสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะลูกเออนะ

เออนะ น่ารัก
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
นั่งลง เยี่ยมมาก นั่งดีๆ
เออ นั่นแหละ นอนลงดีๆเลย
นอนไปเลยอ๋อนี่ซุปตาน้อยของคุณ
แต่ตัวไม่น้อยเลยตัวอ้วนดีนะเนี่ย
แสนรู้นะสั่งทำอะไรก็ได้หมดเลย นี่คือเขาเป็นเน็ตไอดอลนะจ๊ะทำเป็นเล่นไป ครับ
คือเขาน่ารักไงคุณเห็นไหมสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิ
เขาก็สวัสดีให้นั่งให้นอนทำได้หมดเลยค่ะ
คือเอาง่ายฉลาดกว่าช้างวัยเดียวกัน
แล้วควานช้างเนี่ยนะเขาเอาคลิปภาพตอนที่เล่นกับพังน้ำเพชรเนี่ย

เห็นว่าเขาเชื่อฟังคำสั่งของพี่เลี้ยง
แล้วคนเข้าชมคุณผู้ชมเกือบแสนวิวแล้วนะคะ
แชร์ไปแล้วเป็นพันครั้งเลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เชียงใหม่

เกิดจากช้างพังทองศรี

แล้วก็พ่อพ่อเขาชื่อพลายกุ้ง

นิสัยของเขาฉลาดร่าเริง
เรียนรู้ได้เร็วกว่าช้างวัยเดียวกันค่ะ

ควานช้างอันนี้คุ้นเคยอยู่แล้ว

ใครที่มาใกล้เขาก็จะเข้ามาเล่นด้วย
พี่เลี้ยงก็เลี้ยงพังน้ำเพชรมาตั้งแต่เกิดนะคะ
เลยทำให้เห็นพัฒนาการที่รวดเร็วมาอย่างต่อเนื่อง

เมื่อวันอังคารอังคารที่แล้วนี่แหละ
ตอนที่พี่เลี้ยงกำลังทบทวนคำสั่งเล่นกับพังน้ำเพชรเนี่ย
เห็นว่าพังน้ำเพชรอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ก็เลยเอาไงดีล่ะอยากให้คนอื่นเห็นความน่ารักแบบนี้

คนก็ชื่นชอบกันมากเลยนะคะ
นี่แหละถือว่าเป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง
ใครที่อยากแวะไปเยี่ยมไปทักทายพังน้ำเพชรก็ไปได้นะคะ